ยังไม่หมดเรื่องของสุนัขสัตว์โลกผู้แสนน่ารัก
ไปดูกันหน่อยความน่ารักของสุนัขตัวนี้ครับ
นี่อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
ช่วยทำงานบ้าน ช่วยใส่ถุงขยะ
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฉันเข้าใจนะเวลาที่เราจะเปลี่ยนถุงในถังขยะ
เราก็จะเอาถุงเนี่ยค่อยหย่อนลงไปแล้วก็เอามือแบบ
คลี่ไปให้มันเข้าที่เข้าทาง
แต่อันนี้มันพอดีเลยนะ

เฮ้ยคุณถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มาหรือพี่เขาต้องลุกไปปิดน้ำอะ
แล้วเอาเอาถังคว่ำไว้อย่างนั้น ก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน ไม่ได้ น้องมันถุงครอบได้ไงแล้ว

มันคงเป็นความสัมพันธ์ผูกพันของเจ้าของกับสุนัขเขา

ถ้าเขาสะดวกใจจะเล่นกันแบบนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน